เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปพบกับร้านหมูสะเต๊ะระดับตำนานที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่
อะไรที่ทำให้ขายดีมานานกว่าหกสิบปี
มาหาคำตอบไปพร้อมกัน
จากนั้นจะพาไปพบกับอดีตหนุ่มเพาะช่าง
ผู้สร้างอาณาจักรขนมฟูที่วางจำหน่ายตามตลาดนัด
แต่มียอดขาย สองหมื่น ชิ้นต่อวัน
พร้อมเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ

ร้านอาหารเวียดนามชื่อดังระดับประเทศ

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ

ดูก่อน รวยก่อนกับรายการ

ที่เปิดรายการด้วยการเอาใจสาวดีกว่า

สาวเนี่ยเขาชอบทานยำใช่ไหม ใช่ค่ะ

ที่มันจะเป็นแบบว่ายั่วแซ่บ
แถมราคายุคโควิดมากเพราะ ถูกมาก แค่จานละยี่สิบบาทครับ ใช่ ร้านนี้ครับชื่อ ว่าร้านแซ่บตะแคงลิ้น แคงลิ้นเลย แซ่บมากตอนแรก เนี่ยเขาเป็นร้านยำ ธรรมดาเลย แต่พูดตรงๆว่าคือขายไม่ดี ขายไม่ได้เลย ค่ะ เท่าไหร่ โอ้ ยี่สิบบาทจริงเห รอคะ ค่ะ แซ่บตะแคง แสดงว่าแซ่บมาก ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ

กันแต่ปัจจุบันนะครับได้เขาหลักหมื่นต่อวัน เขาทำอย่างไรนะมีเทคนิคยังไงนะตามไปดูกันเลยครับ อุ้ยเขาทำยังไงคะ ไปค่ะ ลองมาดูกันเลยครับเพราะวันนี้ร้านยำแซ่บ

ยำราคาประหยัดขาย ยี่สิบ บาททุกเมนู
เขาจะมาเผยเคล็ดลับขายถูกยังไงให้รวย
จากคนที่มีรายได้ติดลบสู่รายได้หลักหมื่นต่อวัน
นางสุริรัตน์ จันทโสนะคะ ชื่อเล่นชื่อแม่ตูนค่ะ
เป็นเจ้าของร้านยำแซ่บตะแคงลิ้นจ้า

วัตถุดิบนี่เหมือนกับราคาหลักหลักร้อยไปเลยที่เขาขายขายกันนะคะ
รายได้ต่อวันก็ประมาณกำไรก็ประมาณตก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ที่ร้านก็ประมาณ สองร้อย คิวค่ะต่อวัน
วันหนึ่งก็มันนับไม่ถ้วนนะคะเราละสักสี่ถึงห้าพันจานนะจ๊ะ
จังหวะแม่ไปดูหนึ่งรายการ
เขาขาย ยี่สิบ บาทได้ เขาขาย สิบ บาทได้
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราจะขายยำยี่สิบไม่ได้ลองดูสักตั้งหนึ่ง
แม่ก็เลยไปซื้อจานมาที่เหมาะสม
แล้วก็เรียงทุกเมนูที่เรามี
วันนั้นอะเราถ่ายรูปจัดจานเรียบร้อย
แล้วก็ลงในเพจของแซ่บตะแคงลิ้นนะคะ
โปรโมทร้านของเราว่าเอ้ยเราไม่ได้ขายราคา ห้าสิบถึงสามร้อย แล้วนะ

พอมารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งลูกค้าก็แห่มาเลยจ้ะ
มาอย่างอย่างเยอะโดยที่เราไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ
จากเราเราเปลี่ยนราคา ยี่สิบ บาท
สำหรับร้านแม่ไม่มีน้อยนะคะ ลูกค้าชมว่าเยอะ
ป้าได้กำไรเหรอป้าให้เยอะอย่างเงี้ย
เกินคุ้มด้วยค่ะ ลูกค้าบางท่านบอกเกินคุ้มค่ะ
รสชาติของเรารสจัดจัดจ้านค่ะ
ต้องเป็นน้ำยำปลาร้าแล้วต้องเป็นแซลมอนทุกโต๊ะ
ลูกค้าต้องสั่งแซลมอนวันละสองตัวสดใหม่ทุกวัน
ซีฟู้ดของเราอาหารทะเลของเราสดใหม่ทุกวันค่ะพี่
ใช้วัตถุดิบดีมีคุณภาพขนาดนี้
หลายคนก็คิดว่าน่าจะขายแพงกว่า ยี่สิบ บาท
จะได้รวยเร็วหน่อยยังไงล่ะครับ
ซึ่งแม่ตูนเขาเคยลองขายยำในราคาที่แพงกว่ายี่สิบบาทแล้วล่ะครับ
แต่การขายในครั้งนั้นทำให้ขายยากไม่มีคนซื้อ

จริงแล้วแม่น่ะขายตลาดนัดอยู่ก่อน
ตอนแรกแม่ขายราคา ห้าสิบ บาท ถูกสุด แล้วก็แพงสุดอะ สามร้อย บาท
และนี้ขายไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน ก็มันทุนหายกำไรหด
แล้วก็มันจะปิดร้านแล้วอะคือว่าเราหมดแล้วอะ
และอันนี้ลูกสาวลูกสาวคนโตอะค่ะจบปริญญามา
ก็ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับเพราะว่าน้ำหนักเยอะ
พอเขาเรียกสัมภาษณ์เสร็จบอกว่าไปลดน้ำหนักหน่อยนะ
ทำไมอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกือบทุกที่ค่ะ
ที่ไปสมัครเราก็น้อยใจว่าเอ้ยทำไมอะคนอ้วนเราทำงานไม่ได้หรอ
เขาก็มาประลบกับแม่มาร้องไห้กับแม่
ว่าแม่หนูหนูไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับเลย
คนหัวอกเป็นแม่น่ะเนาะเราก็เลยหาร้านหาร้านยำให้ลูก
จุดนี้ก็คือเราเริ่มต้นที่จะเราจะขายยำให้ลูกให้เปิดให้ลูกสาวน่ะ
ถ้าไม่มีแม่ในวันนั้นที่ลูกอย่างนี้ก็อาจจะแบบไปทำงานกับคุณพ่อก็ได้
ไปผสมปูน
จริงแล้วอาชีพนี้มันเป็นของอาชีพของแม่เรา

ก็เลยเอาอาชีพนี้ให้กับลูกสาวไว้อีกทีหนึ่งต่อไปข้างหน้าถึงเราไม่มีงานทำ
เราก็ยังขายยำได้นะลูกได้มีอาชีพต่อไป
ปัจจุบันแซ่บตะแคงลิ้นมาถูกทางจริงครับ
จะเรียกว่ายี่สิบบาทพลิกชีวิตก็ว่าได้
ใครที่อยากอุดหนุนแซ่บตะแคงลิ้นก็ไปกันได้ครับ
ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง
ถึงสามทุ่มครับ สิ่งสำคัญหนึ่ง
เราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและตัวเราเอง สิ่งของที่เรานำมาขายกับลูกค้า
สดใหม่ทุกวัน แล้วก็ต้องทำให้ตลอดลูก

อยากให้ลูกค้าลองมาชิมร้านยำแซ่บตะแคงลิ้นดูนะคะ
ว่าอร่อยขนาดไหนแซ่บขนาดไหน
จานละ ยี่สิบ ก็ทำให้เราเป็นเศรษฐีได้นะคะ
ถ้าเรารู้จักออมรู้จักเก็บ
โอ้โห สุด ยอด ค่ะ ถูกจริงๆค่ะ อย่างยำปลาแซลมอนก็ยัง ยี่สิบ บา ยี่สิบบาททุก เมนู

กินกันเรียกว่าร่ำรวยหลักหมื่นต่อเดือนนะฮะ
ไม่ต้องมีอีกหนึ่งอย่างที่ราคาถูกไม่แพ้กันนั่นก็คือ

ไข่ไก่ฟองละเพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเอง

คือเราจะเข้าไปซื้อเฉยเดินเข้าไปขอซื้อบัตรหนึ่งไม่ได้นะคะ ทำไม
เราต้องร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางร้านเขาก่อนด้วยค่ะ

หมายถึงว่าต้องไปเล่นเกมอะไรกับเขาก่อน
ค่ะรู้ไหมว่ากิจกรรมของเขาจะเป็นยังไง
และสนุกสนานขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ไปกันที่ตลาดนัดชุมชนคนกันจุ
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นี่เองค่ะ
ในตลาดนัดแห่งนี้เขาก็มีกิจกรรมสร้างความสุข
สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนด้วยนะคะ

ทุกคนที่จะเดินทางมาจับจ่ายซื้อของในตลาด
จะได้สิทธิ์คนละหนึ่งสิทธิ์นะคะ

ให้คุณใช้มือเพียงแค่ข้างเดียวของคุณเนี่ยนะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าไข่หลุดมือแตก

เดี๋ยวนะขอขอกะก่อนนะ กะกะจากมือ
โอ้ยมือใหญ่อะพี่น่าจะได้น่าจะได้แบบห้าหกฟองได้

ได้ ได้ ไม่อยากพูดเลยเพราะว่าทุกคนจะมาซูมที่มือ เดี๋ยว
เรียกได้ว่าอันนี้เป็นกลยุทธ์การขายที่ใช้กิจกรรมทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสนุกสนาน
มีความสุขแล้วก็บอกต่อกันแบบปากต่อปากด้วย
เนี่ยน้องตองบอกมายังอยากไปลองเลย อยากไปลอง

ใครที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมนี้นะคะ
ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ
เวลาบ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่ม

พักกันเรื่องของถูกนะคะ มากันเรื่องของอร่อยกันบ้างค่ะครับ
อร่อยต้องดูทางนี้
อร่อยแหละลูกสองเนี่ย แซวเก่งมากเป็นอร่อย
จริงๆค่ะนั่นก็คือหมูสะเต๊ะพิชัยนะคะ เจ้าเก่าอนุสารเขาขายมา หกสิบ ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม เก่าแก่มาก
นะครับแล้วก็ดังมากด้วยนะฮะเขาตั้งอยู่ที่ปากทางเข้าซอยเจริญเมืองนะฮะ
ไปเมื่อไหร่ต้องแวะไปซื้อครับจะเห็นเลยนะจะมีคุณลุงยืนปิ้งหมูสะเต๊ะอยู่
ใช่แสดงว่าพี่ป้องนี่เป็นขากินเหมือนกัน

ในเมื่อพี่ป้องคอนเฟิร์มความอร่อยขนาดนี้นะคะ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะว่าร้านเขาจะเด็ดขนาดไหนค่ะ
มีคนบอกว่าถ้าคุณมาเที่ยวชายเมียง

แล้วคุณไม่ได้ลองลิ้มชิมรสหมูสะเต๊ะพี่ชัย
ถือว่าคุณมาไม่ถึง
เพราะหมูสะเต๊ะร้านนี้มีความอร่อยล้ำไม่ธรรมดา

การันตีด้วยการขายดีต่อเนื่อง

ปีปีปีปีปี

ถึงได้ครองใจลูกค้ามาจนถึงทุกวันนี้
คุณตาพิชัยเจ้าของร้านวัยเจ็ดสิบแปดปี
ล่าว่าวเฮ้ยเล่าว่า

ด้วยเตาถ่านร้อน
ทาด้วยน้ำหัวกะทิบาง
จะได้กลิ่นหอมที่ยั่วยวนชวนใจ

จะเลือกใช้หมูสันนอกคุณภาพดี

เพราะจะให้รสสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นเลยทีเดียวล่ะครับ
ซึ่งผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กก็กินดี
และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หมูสะเต๊ะพี่ชัย

ที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อของพ่อ
สูตรน้ำจิ้มนี้คุณตาพิชัยบอกว่า
ขอเก็บไว้เป็นความลับก็แล้วกันนะครับ
ใครอยากจะลองลิ้มชิมรสหมูสะเต๊ะพี่ชัย ก็สามารถไปได้ที่ปากซอยเจริญเมือง แปด ถนนเจริญเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
สนนราคาไม่แพงอย่างที่คิดขายเพียงไม้ละสี่บาทเท่านั้นเฮ้ยฟังไม่ผิดครับสี่บาทเท่านั้นจริงๆ
ด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้เราจึงยกให้หมูสะเต๊ะพี่ชัยเป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองเชียงใหม่นั่นเอง
โอ้โหเป็นไงครับดูแล้วคิดถึงเหมือนก้อยควันฟุ้งอะอยากให้ทีวีเนี่ยมีกลิ่นเหลือเกิน
น่ากินมากๆเลย หมูสะเต๊ะย่างบนเตาถ่านร้อนๆนะฮะกลิ่นหอม ไม้ละเพียงแค่ สี่ บาท
ไปเลยยี่สิบไม้ค่ะเดี๋ยวพี่ป้องจ่ายเอง นะ ได้
เปิดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มเท่านั้นเองนะคะ
จะบอกว่าอย่าไปช้าล่ะเพราะว่าเขาหมดเร็วมากเลยนะคะ
หรือถ้าใครไปไม่ถูกก็สามารถสอบถามได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างและเบอร์นี้นะคะ
เอาละครับหมูสะเต๊ะจบไปแล้วนะฮะพาต่อที่ช่วงยอดฮิตของเราครับ

ผลไม้สุดฮิตของบ้านเราในขณะนี้ครับ
นั่นก็คือมะยงชิด
นี่ค่ะเข้ามาทำอาหารชาววังกันแล้วเขาเรียกว่าม้าฮ่อ
ที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือเป็นของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะคะ
กำลังนำมะยงชิดเนี่ยผลไม้ดับร้อนบ้านเราที่หวานอมเปรี้ยวนะคะ
มาปรุงเป็นเมนูมาฮ่อมะยงชิดค่ะ
แบบว่าเป็นเมนูของหวานที่น่าทานมากมากเลย ซึ่งตัวไส้นะคะมันจะเหมือนกับ
ไส้ของข้าวเกลียบปากหม้อ ใช่ค่ะซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
เขาจะกินกับแบบสับปะรดใช่ไหมแต่อันนี้เขาดัดแปลงมาใช้มะยงชิดแทนนะคะ
คว้านเป็นรูปดอกไม้สวยงามคล้ายกระทงนะคะแล้วก็ตักใส่ไส้ในมะยงชิดแทน
ส่วนคนที่คิดค้นสูตรเมนูนี้นะคะก็คืออาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนสินนะคะ
เมนูที่น่าสนใจเลยนะ อ่า ไม่ใช่มีแต่ของหวานนะครับ

แกงเผ็ดหมูย่างมะยงชิดก็ทำได้ แกงเผ็ดหมูย่างก็ได้เหรอ

เพื่อไปตัดความเลี่ยนของกะทิ

มาเพิ่มคุณค่าให้ราคาสูงขึ้นนะคะ
แล้วก็หน้าตาสีสันสดใสมากเลย
ถ้าใครอยากเรียนรู้ทำเมนูเหล่านี้นะฮะ

อาจารย์รุ่งธรรมครับเขาใจดีเปิดสอนให้ฟรีเลย

สามารถต่อยอดทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ

ส่วนข่าวนี้ค่ะใบตองจะพาไปเจอกับนักเลง
เฮ้ยนักเลงคนนี้กลับใจหรือยังไม่รู้
แต่นักเลงที่จะพาไปดูเขากลับใจกลายมาเป็นผู้ชายสายหวาน

เดี๋ยว ใจไวเกิน นักเรียนอยู่เลย ครับ
คือต้องบอกอย่างนี้เขากลายมาเป็นคนขายขนมหวาน

พี่คนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านนักเลงสายหวาน

หรือเรียกอีกอย่างว่าชิฟฟ่อน

ขายจากที่ราคาเพียงแค่ชิ้นละสิบบาทนะคะ
เดือนเดือนนึงขายได้เดือนละเป็นล้าน

เป็นสิบสิบปีเลยก็ได้นะครับที่ผมเกเลมาอะไรมาเนี่ย
มันคิดไม่ได้ครับแต่เวลาที่มันคิดได้ขึ้นมา
มันจะสำเร็จเลยครับมันจะเดินทางไปตามเป้าหมาย

ก็อยากให้ทุกคนคิดได้แล้วเดินทางสู่เป้าหมายนะครับ
แล้วคุณจะสำเร็จแล้วคุณจะสำเร็จ
สวัสดีครับผมนัทปัณพัฒน์นะครับ
อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นเจ้าของร้านนักเลงสายหวานนะครับ
เจ็ดสิบห้าบาทครับ
ขนมตัวนี้นะครับเป็นขนมตัวแรกนะครับ
ก็ได้ร่วมทำกับชาวญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งมีแนวความคิดว่าเราจะทำยังไงให้ คนทานเค้กได้ประโยชน์

ขนมตัวต่อไปก็คือเป็นชิฟฟ่อนลูกตาลน้ำตาลตะโนดนะครับ
ก็ตัวนี้ก็เราเรามีแนวความคิดว่าเราอยากผสมผสานความเป็นฝรั่งกับความเป็นไทยอะ
ผสมผสานรวมเข้าด้วยกันมันก็เลยได้มาเป็นชิฟฟ่อนลูกตาลน้ำตาลตะโนดตัวนี้แหละครับ
ชิ้นต่อไปก็คือผมอยากให้ทุกท่านได้ลองก็คือตัวนี้นะครับ
เป็นมามอนน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
ก็คือเราใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้เลยนะครับผสมด้วยเนื้อมะพร้าวก็จะได้รสชาติที่อร่อยครับ
ตัวนี้ขายดีนะครับ
ล่าสุดนะครับเราก็ได้รังสรรคเมนูใหม่นี้ขึ้นมานะครับ
ก็คือเค้กกรอบอารมณ์ดีนะครับ ไอ้พวกเก่าๆที่เรียกว่าอันธพาลยังต้องยอมกับความละมุนให้กับนักเลง
คำว่านักเลงสายหวานนะครับก็คือว่า ใน นิยามของผมก็คือ
มันเป็นเรื่องราวจริงในชีวิตนะครับที่ผ่านเข้ามา
มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยก็คือสะสมเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจของชีวิตนะครับ
แล้วเวลาทุกท่านได้ทานขนมของผมก็จะนึกถึง ตัวตนของผมด้วย

เราได้ออกโซเชียลได้ออกทีวีอะไรบ้างหลายอย่างอย่างนี้ครับ
คนก็ส่วนมากจะเรียกเราเป็นนักเลงสายหวานนักเลงสายหวาน
ก็เลยมาคิดดูว่าความเป็นนักเลงสายหวานมันเป็นตัวตนจริงของเรา
และคนค่อนข้างจะติดหูกับคำนี้มากกว่า
ก็เลยมีไอเดียคิดว่าต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นนักเลงสายหวานเลย
เสน่ห์ของร้านผมสามารถจอดรถแวะซื้อได้ทุกวันเลย
วันนี้เบื่อขนมปังก็มากินเค้กเบื่อเค้กก็มาทานชิฟฟ่อน
ก็ประมาณเกือบสองร้อยชนิดได้
เวลาเราไปแนะนำใครเราก็แนะนำเลยว่ามันเป็นอาชีพต่ออาชีพได้
คือคุณสามารถมารับขนมเราไปขายได้

เราก็จะขายขายตรงเลยและส่วนมากก็เราจะได้จากพวกงานพิธีต่าง
งานประชุม งานสัมมนางานเบรก
ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานศพงานอะไรทุกอย่าง
ร้านขนมฟูนักเลงสายหวานของเรานะครับ
ก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากร้านอื่น
ก็คือว่าเรามีทุกอย่างที่เบเกอรี่มีและเรามีมากกว่า
ขนมฟูนักเลงสายหวานเราจะทำสินค้าและผลิตภัณฑ์ออกมา

ซึ่งคนทุกเพศทุกวัยสามารถจับต้องได้แน่นอน
ราคาสิบบาทยี่สิบบาทอย่างนี้ครับ
ซึ่งบางทีก็มีแม่ค้าหรือธุรกิจเล็ก
รับของเราไปขายเพื่อต่อยอดทำอาชีพ
รายได้อะไรสำหรับคนที่ไม่มีงานไม่มีอะไรก็ เอาสินค้าของเราไปขายได้
ขนมฟูนักเลงสายหวานนะครับ
ต่อยอดธุรกิจของที่บ้านนะครับให้กลายเป็นแบรนด์ของตัวเอง เอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะฮะในบ้านเกิดตัวเองตามฤดูกาลเนี่ยนะครับ
ล้มแล้วก็ยังลุกขึ้นสู้
ก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขากลายเป็นที่รู้จัก
แล้วก็ขายดิบขายดีขนาดนี้ค่ะ

ช่วงหน้านะคะจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของต้น
รธานี ห้ามพลาดนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ถ้าพูดถึงร้านอาหารเวียดนามในเมืองไทย
วีทีแหนมเนืองคือชื่อแรกๆที่เราต้องนึกถึง
และผู้ก่อตั้งร้านวีทีแหนมเนือง
จนมีชื่อเสียงโด่งดังนั่นก็คือ
คุณทองคนนี้นี่เองล่ะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรวีทีแหนมเนืองของเราครับ

ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพเส้นเข้าเมืองอุดรธานี
เป็นศูนย์อาหารที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุดรธานีเลยทีเดียว
เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากร้านวีทีแหนมเนืองสาขาแรก
ซึ่งตั้งอยู่กลางเมืองอุดรธานีริมถนนโพสี
กลายเป็นอาณาจักรครบวงจรของวิธีแหนมเนืองที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
ร้านของฝากและเป็นศูนย์ผลิตและกระจายสินค้าอีกด้วย
นี่ก็เป็นสินค้าเรานะมีสองแบบนี้ไว้เป็นช่วงเทศกาลนี้ไว้ขึ้นเครื่องนะครับ
ก็จะบรรจุน้ำจิ้มไว้ไม่ถึงร้อยมิลลิกรัมไว้เพื่อจะขึ้นเครื่องนะครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูยอไส้กรอกแหนมซี่โครงแหนมส้มหมูจ๋านะครับ
นี่เป็นสินค้าที่สามารถฝากได้เป็นสินค้าที่เราผลิตเองนะครับ
ด้านบนของเราก็สามารถรองรับลูกค้าได้ หกร้อยสามสิบ ที่นั่ง
ส่วนด้านล่างนี่ก็ประมาณสักสี่ร้อยรวมกันก็ประมาณพันกว่าที่
ที่นี่ก็จะเป็นโรงงานครัวกลางนะครับที่ไว้ทำแหนมเนืองผลิตส่งไปทั่วประเทศนะครับ
ผลิตหลายตันหลายตัน อยู่ครับต่อวัน
และนี่ก็คือตำนานของร้านอาหารที่ใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี
ก้าวจากร้านอาหารท้องถิ่นขึ้นมาเป็นร้านดังระดับประเทศ

และวันนี้ครับวีทีแหนมเงินนะครับยกชุดใหญ่จัดเต็มมาอยู่ที่นี่กับเราแล้วครับ
จัดเต็มมากเลยตอนนี้อาหารเวียดนามละลานตามาก
มีหมูยอด้วยนะหมูยอนี่ หมูยอหมู หมูหมูยอโอ้โหเรียกว่า เพียบนะ ฮะ ค่ะ มีอะไรอีกคะเยอะมาก
น้องตองอย่าเพิ่งรีบกินครับใจเย็นนะครับ

จริงเนี่ยเมนูเราจะรู้จักกันดีอยู่แล้วในเรื่องของแหนมเนืองนะฮะ

เรียกกันไม่ถูกเลยนะครับผมงงเลยน้ำจิ้มก็เยอะมากเลย
ใช่คือปกติเนี่ยเราจะตักน้ำจิ้มถ้วยนั้นถ้วยนี้มันเยอะมากเลยค่ะ
แล้วทานยังไงถึงจะถูกคะเนี่ยนั่นน่ะสิ
ชุดใหญ่มาขนาดนี้เราต้องให้เจ้าของนะคะมาแนะนำแต่ละเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ
มาแล้วค่ะเดี๋ยวให้คุณทองอธิบายดีกว่าค่ะว่าตอนนี้มีน้ำจิ้มหลายอย่างหลายประเภทมากมาก
ดี๋ยวให้คุณทองแนะนำวิธีการทานนะคะ
วันนี้คุณทองจัดเมนูอะไรมาให้พวกเราชม
เยอะมากนี่ เมนูหลักก็คือแหนมเนืองนะครับ แหนมเนืองค่ะ แล้วก็
กุ้งพันอ้อยนะครับ กุ้งพันอ้อย ชอบไซส์ใหญ่จุใจ
ปอเปี๊ยะทอดครับ ไส้กรอกอีสาน แล้วก็ ครับผม ครับ
แหนมซี่โครงครับ โอ้อันนี้ ค่ะ แหนม อันนี้เซตแหนมเนือง
แหนมเนืองอันนี้เป็นอะไรคะ ยอหมู ยอหมู หมูยอหมูครับ
อันนี้หมูยอหนังครับ อันนี้ก็ปะเปี๊ยะสดครับ หมูยอหนังและ
ปอเปี๊ยะสดค่ะ น้ำจิ้มของแต่ละอันก็จะมีของเขา
คู่เขา แต่อันนี้คือน้ำจิ้มของทาง ใช่ครับ ปอเปี๊ยะทอดครับ
ครับ ตำน้ำจิ้มแหนมเนืองเป็นอย่างนี้ เหมือนกันไหมคะแต่ละน้ำจิ้ม
ก็เป็นน้ำจิ้มที่แตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนกัน แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ของ กุ้งพันอ้อยครับ จิ้มนิดค่ะ จริงๆแล้วคือ น้ำจิ้มกับเมนูต่างๆเนี่ยมันเยอะมากแล้วไม่ได้มี แค่นี้เพราะว่าอาหารเวียดนามเนี่ยค่ะเขามักจะทานคู่กับพวกผักสดใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ผักที่ทานครับ ครับ อ่าที่เด็ด
กับอาหารเวียดนามก็จะมีพวกผักชีใบเลื่อยเอ่ย โหระพาเอ่ยอะไรอีกเยอะมากผักแพรวใช่ไหมคะแล้วจริงๆคนเวียดนามเขาทานกับผักแบบนี้เหมือนกันไหมคะ ค่ะ ครับ อืมค่ะครับ อ่าก็เหมือนกันฮะ แต่ผักทางเวียดนามอาจจะมากกว่านี้นิดหน่อย
มากกว่านี้แหละฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อดีกว่านะครับว่ากว่าจะเป็นวีทีแหนมเนืองนะครับ เยอะมาก
ที่เป็นร้านดังระดับประเทศแบบนี้นะครับคุณทองต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างเชิญเลยครับ เชิญค่ะ
เอาละครับใครที่ไปจังหวัดอุดรธานีนะครับต้องไม่พลาดร้านนี้แน่นอนนะฮะวีทีแหนมเนืองครับ
บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่อุดรนะครับ ทั่วประเทศแล้วนะฮะเราอยู่กับเจ้าของกิจการเลยนะ ค่ะ
คุณทองนะครับอยากทราบว่าอาหารที่ชื่อว่าแหนมเนืองเนี่ยเป็นอาหารเวียดนามถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ เป็นสูตรของที่บ้านคุณทองเลยหรือเปล่าครับ สูตรก็คือทางคุณพ่อครับ ครับ
เป็นปู่ย่าตายายนั่นแหละที่คุณพ่อก็จำมามาทำที่นี่ คุณปู่คุณย่าคุณพ่อมาจากทางเวียดนาม
ใช่มาจากเมืองเว้เลยครับ อ๋อ แปลว่าเป็นเวียดนามแท้ๆเลย เมืองเว้
ใช่ครับผมเกิดที่หนองคายครับ เกิดที่ประเทศไทยครับ
เห็นว่าจังหวัดหนองคายนะคะยังมีตำนานอาหารเวียดนามอีกร้านหนึ่งนะคะ
ชื่อว่าแดงแหนมเนือง อ๋ออันนี้เป็นร้านพี่สาวครับ
สมัยเก่าก็เป็นของคุณพ่อคุณแม่ คุณแม่เขาทำไว้กับพี่สาวทำไว้ก็คือ
ใครอยากทานแหนมเนืองต้องมาหนองคาย ก็เป็นแลนด์มาร์คของหนองคาย
หนองคายก็จะเป็นแดงแหนมเนืองแต่ถ้าพูดถึงอุดรธานีก็จะต้องวีที
ครับ เห็นว่าเริ่มมาจากการที่คุณทองเนี่ยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำเองทุกอย่างแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
Original ตอนแรกเลย อ๋อสมัยตอนเด็กๆนะฮะตอน ตอนแรกที่ทำแหนมเนืองก็คือ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทำแบบครอบครัว ใช่ ซื้อหมูขาหลังมาแม่ก็เขาก็หั่น ค่ะ ทำกันเอง ค่ะ
อ๋อต้องใช้ขาหลังหมูเหรอคะ อ๋ อ ใช่มันถึงเหนียวไงฮะ แล้วก็ ใช้ตำเอาฮะ
ตำคือสับแล้วต้องตำ ตำเพื่ออะไรคะ ใช่ ตำเพื่อให้มันเหนียวครับ
แต่ไม่ได้สับนะต้องหั่น ถ้าสับแล้วมัน มันเละ อ๋อเหรอคะ มันเละ หั่นแล้วตำ
ให้เกาะเป็นก้อน ปั้น ใส่เครื่องปรุงแล้วให้เป็นก้อนแล้วคุณแม่ก็ปั้นเป็นก้อน
แล้วก็เสียบหมูขายแล้ว สมัยเก่าก็ไม้หนึ่งก็อยู่ที่ห้าสิบตังค์
ค่ะโอ้ห้าสิบตังค์ยุคนั้นเลยนะ คือเริ่มมาแบบนั้นเลยใช่ไหม
ว่าย่างถ่านย่างถ่านแล้วคุณแม่ก็หาบขายฮะอ๋อสมัยก่อนคือหาบขาย
ตอนยังไม่มีหน้าร้าน เป็นสูตรโบร่ำโบราณเลย ก็ขายหมดทุกวันครับ
ก็คือได้มาจากเวียดนามแล้วคุณแม่ก็มาทำขาย แม้คุณทองจะโตมากับครอบครัวทำอาหาร
นะฮะแต่เหมือนกับว่าใจเนี่ยไม่อยากทำธุรกิจอาหารเพราะอะไรครับ
มันเป็นงานคล้ายๆงานครัวงานผู้หญิง อ๋อคิดว่าทำกับข้าวเป็นเรื่องผู้หญิง
โตมาก็เลยไม่อยากทำอาหาร อืม ใช่ผมก็ไปเป็นช่างกึ่งฮะ ช่างกลึงก็ที่หนองคายนั่นแหละฮะ
ก็เป็นช่างแล้วนะฮะที่หนองคาย แต่เนื่องจากไอ้ปัญหาแต่เก่าก็คือการการเมืองนะฮะ ค่ะค่ะ ครับ
ครับของทางทางไทยกับเวียดนาม นะฮะ เลยต้องพลิกผัน ค่ะ ค่ะ
ก็ห้ามจำกัดอาชีพคนต่างด้าวประมาณนี้ อ๋อ

เลยกลับมามาทำช่างนาฬิกา

แล้วก็ได้มาพบรักแต่งงาน
หลังจากเป็นช่างนาฬิกาก็แต่งงานกับแฟน
แฟนทำอาชีพเย็บเสื้อผ้า
แล้วก็มองแล้วอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ย
มันถึงทางตันก็ตรงที่ว่ามันหาช่างยากขึ้น
ช่างเย็บเสื้อผ้าที่ฝีมือก็ยากขึ้น
เรามองคนส่วนมากจะเริ่มซื้อแล้วได้เร็วกว่า

ค่ะก็เลยมองว่าเอ๊ะ
วงการของการตัดผ้าเนี่ยมันเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้ว

ก็กลับมามองถึงอาชีพค้าขาย
เพราะมองอาชีพค้าขายนี้ยังไงก็

แล้วเราอยากผลิตเท่าไหร่ถ้าลูกค้าต้องการเราทำได้
ไม่เหมือนอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยมันจำกัด
สมมุติว่าเขาจะตัดสักห้าชุดต้องการวันนี้ก็ทำไม่ได้

แหนมเนืองคุณสั่งเป็นพันเป็นหมื่นแล้วก็สั่งได้
ทำอาชีพอื่นอยู่ประมาณกี่ปีได้คะ
ผมทำงานอาชีพอื่นอยู่ประมาณเกือบยี่สิบปีนะ

กับทางครอบครัวยังไงคะจุดเริ่มต้น

ร้านไปที่ไหนดีก็มองถึงว่าไปอุดร

อุดรมองว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองผ่านด้วย
นะครับมีโรงแรมมีสถานที่แล้วก็มีพลเมืองค่อนข้างเยอะ

คนที่จะไปทางประเทศลาวอย่างเงี้ยก็ต้องแวะอุ

เขาก็ต้องการก็คือว่าถ้าใครจะทานแหนมเนืองอะ

น่ารักอะ เป็น วี ที คุณ ใช้ชื่อคุณพ่อคุณแม่
แล้วเริ่มกิจการครับคุณทองเริ่มยังไง
เล็กโต๊ะสองโต๊ะรถเข็นก่อนหรือเปล่าหรือยังไงครับ

ถ้าเราไม่มีพื้นที่รองรับลูกค้าได้เนี่ย
สินค้าของเราก็คงจำหน่ายกลับบ้านไม่ได้

ร้านให้เขาอยู่ให้เขานั่งสบาย

ก็จะซื้อไปฝากญาติมิตรอย่างนี้
ท่านอร่อยเอาไปฝากเพื่อนหน่อย

นี่แหละที่เรา เห็นว่าคุณทองเปิดร้านครั้งแรก
เปิดร้านด้วยห้าห้องแถวเลยใหญ่
ซึ่งใหญ่มากทำไมคุณทองถึงมั่นใจคะว่า
ครั้งแรกของเราเนี่ยเปิดใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ครับ

แล้วก็ต้องตักหลายๆอย่าง
ช่วยกันทานก็เลยเปิดร้านแบบใหญ่เลย
รองรับลูกค้าได้เพียงพอต่อความต้องการแน่นอน
ช่วงแรกที่คุณทองเปิดร้านวีทีที่อุดรเนี่ยนะคะ
ญาติมาจากหนองคายมากันเต็มมาช่วยเข้าครัว
สมัยนั้นก็มีคุณพ่อคุณแม่ช่วยพี่สาว

เปิดแรกแรกผลตอบรับเป็นยังไง

สักพักหนึ่งมาเจอจังหวะต้มยำกุ้งปีสี่

ยำกุ้งเลย โอ้โหเป็นไงบ้าง ครับ
ก็บอกสะเทือนไหมก็ สะเทือนแต่ไม่มาก ค่ะ
ไม่มากเพราะอะไรเพราะว่า ส่วนมากก็โดน

กลุ่มเศรษฐกิจแบงค์หรือว่า
พวกนี้จะโดนแต่ก็เราก็โดนไหมก็ถ้าเขาโดนเราก็
ก็ได้รับ ได้รับผลนะก็ทานน้อยลงแต่ก็ถือว่า
ช่วงนั้นเราลงทุนไปแล้วแล้วก็อาหารนี่มันเป็นปัจจัยสี่ยังไง
คนก็ต้อง ต้องทาน งั้นช่วงต้มยำกุ้งเนี่ย
บอกเลยว่าผ่านมาได้แบบสบายสบาย แล้วถ้าเกิดลองมาเทียบกับยุคนี้ครับ อ่า
ยุคโควิดความหนักหนาสาหัสมันต่างกันไหมครับ โควิดหนักกว่า มันหนักกว่า
ใช่เพราะโควิดนี่ครับโควิดนี่มันโดนหมดฮะเพราะว่า
เขาไม่ให้คนมาอยู่ใกล้กันอะ ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ
ช่วงที่ห้ามนั่งเลย ใช่ปิดร้านอาหารเลยใช่ไหมคะ?
เลยครับห้ามทานที่ร้าน ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว ค่ะ อ๋อ
แต่ก็ดีอย่างของเรามัน delivery ได้ อาหารของเราก็ส่งได้ ครับทานที่บ้าน
มีแบบเป็นกล่องเป็นกล่องสำเร็จรูปสั่งได้ด้วยใช่
พร้อมทานแล้วก็มีครับก็สั่งกลับบ้านทานได้ด้วย ค่ะ
ช่วงโควิดระลอกแรกยอดตกไปเยอะไหมครับ
ก็ถึง กี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เลยนะ หกตกไปหกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็หนักเอาเรื่องอยู่ หนักเลยแล้วแล้วจนมาถึงช่วงเนี้ย
รอบสองเนี่ยค่ะ ยังดีขึ้นไหมคะหรือยังไงบ้าง ครับ
อ่าตอนนี้ดีขึ้นนะฮะถึงปัจจุบันแต่มันก็ค่อยค่อยขยิบขึ้นครับ
ก็อยู่ที่สถานการณ์โรคระบาดเนี่ย
ไม่มากแล้วก็โอเคอยู่นี่ผมเพิ่งไปมาอาทิตย์ที่แล้วเลย
ไปงานที่อุดรธานีตามสูตรครับ
เจ้าภาพก็ต้องแวะร้านนี้ก่อนนะจริงก็บอกกันแหละว่าอยากทานก่อนกลับบ้าน
เป็นแลนด์มาร์คของอุดรธานีเลยแต่ คนเยอะ คนเยอะอยู่ ครับ
ก็ คือเยอะเลยเยอะเลยครับ เยอะตลอด ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้ใบตองอยากทราบว่าครับ
คุณทองเองเนี่ยมีวิธีจัดการกับร้านอาหารในยุคโควิดยังไง
มีการปลดพนักงานออกไหมหรือว่าเราใช้กลยุทธ์ยังไงบ้าง
ไม่ได้ปลดครับ เพียงแต่เราก็ จากที่ขายไม่ดี ค่ะ
พนักงานว่างเราก็ไปปรับปรุงนะครับให้พนักงานไปดูแลความสะอาดจุดไหนที่ซ่อมแซมได้
แล้วก็ซ่อมแซมบริษัทไปในตัว นะครับไม่ไม่ไม่ได้ปลดสักคนเลย ค่ะ
เป็นปั๊มครับที่ต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นเรียกว่าระบบนี้นะเป็นร้อยล้านนะครับ
ถึงเนี่ย ค่าลงทุนระบบปลูกผักขนาดนี้ครับ นี่เฉพาะระบบปลูกผักนะ
ถึงคิดว่าโอ้โหมันคุ้มค่ากับการลงทุนเป็นร้อยล้าน
อาหารของเรานี่เน้นเรื่องผักอยู่แล้วครับ

เพราะงั้นนี่เราถือว่าผักนี่เป็นส่วนสำคัญของถั่วแหลมเนืองนะครับ

ผักนี่สามารถออกจากแทนแฟคเตอรี่นี่ทานได้เลย

เราใช้เราใช้ผักเยอะขนาดไหนคะปริมาณต่อวัน
ตันหนึ่ง หนึ่งพันกิโลนะแล้วผักมันเบาอะค่ะใช่ไหม หนึ่งพันตัน หนึ่ง ใช่ก็ต้องแบบ ฟูมาก
คุณทองนะฮะจะบอกว่าเป็นคนที่มองการไกลมาก
เห็นบอกว่าถ้าเกิดไม่มีช่วงโควิดเนี่ยนะฮะ

จะโกอินเตอร์บุกเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้ว

วางแผนก็คือเราจัดการเรื่องบัญชี ครับ
ระบบตัวเลขต่างในบริษัท
นะฮะแล้วก็กะว่าสักสองถึงสามปี

กะว่าจะทำตัวนี้แล้วก็ส่งไปต่างประเทศด้วย
ก็คือจะเปิดอาจจะเป็นฮ่องกงหรือ
ปลอดทุกอย่างให้ได้อันนี้คือจุดแข็งนะฮะ
ที่สองก็คือด้านบริการแล้วก็รับผิดชอบต่อลูกค้า
ที่มาใช้บริการ ค่ะ ถ้าเราทำได้สองสามเรื่องนี้
ผมว่ายังไงก็เกิดนะล้านนะ
เห็นบอกว่ามีอีกเทคนิคหนึ่งคนที่มากินเป็นคนปรุงเอง

ยังไงคะ อาหารที่ว่าอร่อยเนี่ย ผมว่าคำพูดตรงนี้นี่ ครับ
มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอาหารอะไรที่อร่อย อ๋อแต่ละคน ไม่เหมือน
ทานอาหารเมื่อไหร่ รสชาติก็นิ่งเหมือนเดิม ครับ
เราทำได้ตรงนี้ลูกค้าต่างหากจะเป็นคนปรุงแต่ละคนปรุงได้ครับ
มากน้อยแค่ไหนก็สามารถปรุงเอาเองได้เลย
เติมพริกไป จะถูกปาก
ก็คือทุกคนสามารถปรุงรสชาติเป็นของตัวเอง
ก็เลยทำให้วีทีแหนมเนืองเนี่ยอร่อยถูกปากสำหรับทุกคน
คือคอนเซ็ปต์คนกินปรุงเอง

และสำหรับคนที่อยากจะเริ่มในการทำธุรกิจยุคนี้ค่ะ
คุณทองเองในฐานะที่คนประสบความสำเร็จแล้ว
มีอะไรอยากจะแนะนำคุณผู้ชมบ้าง
จะขายอาหารนี่เราต้องคิดว่าเราจะขายอะไรขายให้ใคร
อันนี้ต้องต้องตอบโจทย์ตัวเองให้จบก่อน ครับ
ถ้าเราจะเรามองจุดนี้ออกแล้วเราบริการได้
ผมว่าร้านอาหารยังไงก็ต้องเดินไปได้
แล้วก็ต้องใส่ใจนะฮะอาหารนี่
ถ้าไม่ใส่ใจไม่ดูแลไม่ได้
ครับวันนี้ครับเราได้รับชมเรื่องราวการก่อร่างสร้างตัว

และการตั้งเป้าหมายธุรกิจที่ชัดเจนฮะ
ที่สำคัญครับคือความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้
กระทั่งมีวีทีแดนเมืองในทุกวันนี้ครับผม
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราต้องขอบคุณคุณทองค่ะ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราค่ะ

หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ

อย่าลืมว่าดูก่อนรวยก่อน

สวัสดี ครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ

เยอะ กรุงเทพนี่มีมี เจ็ดเลยเหรอ